ไปดูข่าวด่วนที่เพิ่งมีผู้สื่อข่าวของเรารายงานเข้ามา
เขาบอกว่าเกิดเหตุนะคะเป็นรถไฟ
ขบวนรถไฟที่เขาขนส่งยางแท่ง
และอันนี้เป็นขบวนที่ส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะ
เป็นขบวนหัดใหญ่ประดังเบซาตกขบวนนะคะ
ทีนี้มีคนเขาได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น
แล้วไม่แน่ใจตอนนี้ต้องเร่งทำการตรวจสอบเร่งด่วนนะคะ
ว่ามันมีการลอบวางระเบิดหรือไม่

โอ้โหนี่นะคะเป็นสภาพความเสียหายของรถไฟค่ะ

เป็นรถไฟบรรทุกสินค้า เจ็ดศูนย์เจ็ด หาดใหญ่ประดังเบซา
ตกรางอยู่ในตำบลท่าโพอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
คือมีชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเขาถ่ายคลิปหลังจากเกิดเหตุเอาไว้ได้
จะเห็นเลยว่าสภาพเนี่ยนะคะของเนี่ยรถไฟมันตกรางลงไปพลิกคว่ำ
มีประมาณสัก๑๑ตู้นะคะที่พลิกคว่ำซึ่งรถไฟขบวนนี้มีทั้งหมด๒๐ตู้
ตู้คอนเทนเนอร์ตกลงไปกองอยู่ริมทางรถไฟ
ทำให้รางรถไฟเนี่ยฉีกขาดเสียหายซึ่งจริงเมื่อกี้เราก็จะเห็นว่ารถไฟเนี่ย

ก็คาดว่าน่าจะต้องมีการปิดเส้นทางรถไฟหาดใหญ่ประดังเบซาไปเลยอีกหลายๆวันแล้วนะคะ
จากตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวันนี้นี่เอง
พนักงานประจำรถไฟขบวนนี้มีด้วยกันสี่คน
มีพนักงานขับรถไฟสองคนช่างเครื่องหนึ่งคน

ทั้งสี่คนปลอดภัยดีนะคะ

ตอนนี้ทางฝ่ายความมั่นคงและเจ้าหน้าที่รถไฟทั้งหมดกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุ
ของการที่รถไฟตกรางได้อย่างไร
มาจากมันตกรางด้วยอุบัติเหตุเอง
หรือมันเป็นเรื่องของการลอบวางระเบิดเส้นทางรถไฟกันแน่

คือเขามีชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
บอกว่าก่อนเกิดเหตุที่รถไฟตกรางแบบนี้
ได้ยินเสียงดังคล้ายกับระเบิดเกิดขึ้น

มีหลุมลึกบริเวณรางรถไฟประมาณสักหกสิบเซนติเมตร

ไม่ให้ประชาชนเข้าไปใกล้จุดเกิดเหตุ
แล้วมันก็อยู่ตรงจุดบริเวณทางโค้งด้วยนะคะ

เดี๋ยวเรารายงานความเคลื่อนไหวให้ทราบนะคะ